ไปกันที่ข่าวแรกดีกว่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เกิดอาการงงจริง
พี่สื่อมวลชนแบบเฮ้ยคืออะไรอะ
คือสัมภาษณ์น้องคิตตี้ชิชาอยู่ก็ประเด็นอย่างที่หลายคนรู้กันนะคุณผู้ชม
เรื่องรักสามเศร้าเราสามคนหรือเปล่า
หลายคนก็อยากรู้ปรากฏว่าสาวคิตตี้เขามีวิธีการไม่ตอบคำถามสื่อด้วยการ

ไม่พอนะคะมีคำพูดเด็ดด้วยบอกว่าให้พี่ดูหนังให้สนุกค่ะ

สรุปว่า ค่ะ

จริงๆเหตุผลหลักๆมันเป็น

คิดว่าวันนี้พี่ดูหนังกันให้สนุกดีกว่านะคะ

ชัดคือความงงงงชัดเลย
นักข่าวฮะ ไปแล้ว
ทำเอาทัพสื่อมวลชนที่มาปักหลักทำข่าวในงานอีเวนต์

ก็ยิงคำถามไปหาน้องคิตตี้ชิชานี่แหละ
เป็นครั้งแรกหลังจากเกิดประเด็นรักสามเศร้า
ระหว่างเธอแล้วก็สองหนุ่มนาวินต้า

โดยเริ่มว่าความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มต้านาวินต้า
ตอนนี้คือเลิกกันอย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่า
คิตตี้ก็ตอบอย่างนี้บอกว่ายิ้มแย้มนิดนึงนะคะ

ก่อนจะออกจากวงนักข่าวไปแบบนิ่ง
ไปชมภาพกันอีกครั้งค่ะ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

ขอบคุณค่ะ เออ คุณ จับเวลาเมื่อวานเขาจับเวลากันมานักข่าวบอกว่าใช้เวลาสัมภาษณ์ สิบเก้า วินาที
คือเร็วมากอย่างกับสายฟ้าฟาดเดี๋ยวหายไปเลย
แต่พี่สื่อมวลชนรวมไปถึงชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน
คุณผู้ชมบอกว่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าก็ควรจะให้เกียรติกันนิดนึง
ตอบคำถามกันดีไม่ได้แบบเดินชิ่งกันไปแบบนี้
เดี๋ยวรอเพราะว่าวันนี้เนี่ยคิตตี้เขาจะไปออกอีกงานหนึ่ง
เชื่อว่านักข่าวอาจจะไปดักรอกันอีก
นี่แหละเป็นประเด็นที่กำลังจะพูดอยู่ว่าที่ไม่ตอบเนี่ยเพราะว่าดึงเช็งไว้หรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้เขามีอีเวนต์วันนี้มีอีเวนต์อีกงานไง

จะได้มีนักข่าวตามจะได้มีข่าวอีกวันหนึ่ง
เขาก็บอกว่าพิจารณาวันนี้นะคะอีเวนท์ที่น้องคิตตี้จะไปเนี่ย

ดิวอลิสลาก็มาก็ดูแล้วกันว่านักข่าวจะเลือกสัมภาษณ์ใคร
อาจจะมีประเด็นเธอก็ได้เพราะว่ายังสัมภาษณ์ไม่จบไง
มันยังค้าง คราวนี้เอาล้อมไว้ท่านี้แล้วกัน
อย่าไปจ้ะ จับมือกันไว้ จับมือกันไว้ค่ะ